มาดูต่อ นี่ตาต้องถลน
นี่เมื่อวานห้างแทบแตกแล้วคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าพี่โป๊ปพกไม้พายเข้าห้างมาด้วย
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะก็พี่โป๊ปนี่ยังฮอตอย่างต่อเนื่องนะคะ

โฟกัสงานวันนั้นคือจริงเราก็ไปถ่ายมานะคะ
คือภาพเคลื่อนไหวไม่เท่าไหร่แต่ภาพนิ่งอะค่ะ
มันเอียงแกนโลกมันเอียงนิดนึง

คุณผู้ชมดูสิคะดิฉันไม่ได้พูดไม่ได้ทะลึ่ง

แล้วหลายคนก็มาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ช่างภาพก็คงต้องคิดอะไรกับพี่โป๊ปนะคะ

เคลียร์หน่อยค่ะทำไมมันใหญ่จังอะ ผมก็
เห็นอยู่นะแต่ผมก็เออเนอะก็อายนะเอาจริง
รู้ว่ายังไงคือแบบว่าหล่อมันขนาดนั้นเลยเหรอทรงกางเกงมากกว่านะ

พูดเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออก

ว่า เออก็สีกางเกงสีกางเกงสีขาว

ไม่ก็คงไปเลือกสีขาวที่ดีกว่านี้หน่อย เลิศตอบดีนะคะอืมสรุปก็คือเป็นเงานะคะ เป็นเงาที่มันลำใหญ่มากนะคุณผู้ชมมันหนีน้ำมาช่วงนี้ ฝนตก อะเขาบอกแล้วว่าอย่าไปโฟกัสอะไรมากนะคะ ไปดูงานถ่ายแบบนิ
สารของพี่โป๊ปบ้างดีกว่า เจ้าตัวเนี่ยลงทุนปลดกระดุมเผยอกให้สาวๆได้ฟินกันด้วยค่ะ พี่โป๊ปก็ตอบแบบขำๆนะคะว่าเป็นเพราะทีมงานเนี่ยขอร้องมาก็เลย
นดีจะโชว์เพื่อเอาใจหน่อยค่ะ
จ้ะช่องสามนะจ๊ะเออดมไปเลยนะจ๊ะ
ไปฟังเลยค่ะขายของพี่โป๊ปเราอะอืม ผมก็นั่งเฉยๆสไตลิสต์เขาก็มาดึงออกอยู่แล้วแหละผม
ไม่รู้ทำไงไม่ปลดเองเขาก็จับ

เสียใจไปไม่ได้นะคะงานเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เบลล่าจะไปพบเจ้าที่ตำรวจตอนทุ่มหนึ่ง
วันนี้หลายงานมากเลยนะคะดาราวิ่งวุ่นกันเลย
เพราะว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนี่
ฉันก็งงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเปิดรับทุ่มหนึ่งกว่า
เปิดรับเพราะว่าเบลล่าตอนบ่ายตอนแรกที่ว่าจะไปพบเจ้าที่ตำรวจ

ดังจริงเจ้าที่ตำรวจต้องรอเลย
ทุ่มหนึ่งก็ต้องรอนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า